เนื้อหอมต้องยกให้คุณผู้ชมค่ะนะเนี่ย

แต่คนที่แรงไม่แพ้กันก็น่าจะเป็นนุ่มรุ่นน้องดีกรี
พระเอกวัยใสนนกุลนี่แหละค่ะ
ก็ดีขวาก็หล่อหน้าตรงโดนใจนะคะ
บอกเลยว่ากองเชียร์ของคู่นนกุลกับแม่แอฟเนี่ย
คุณผู้ชมจำได้ไหมย้อนกลับไปว่ามันมีคลิปที่
แม่แอฟเนี่ยพาน้องปีใหม่ไปชมการแสดงที่

แล้วก็มีหนุ่มนนกุลเนี่ยเดินมาด้วยเนี่ยคลิปนี้คุณผู้ชมนะ
อย่าเพิ่งไปโฟกัสคุณพิธานะ มองเลยคุณพิธาไปก่อนด้านหลัง นนกุลแล้วก็คู่นี้เขามีละครแนวจิ้นๆแบบรักต่างวัย ไปข้างหลังเลยนะ
แม่แอฟกับนนกุลหน้าคล้ายกันนะเออนะแล้วก็เลยอยากจะถามนนกุลเนี่ยให้ออกมาเปิดใจหน่อยว่าตัวเองเนี่ยสนิทกับแม่แอฟเนี่ยขนาดไหนยังไง
ก็รู้แหละว่าทำงานละครด้วยกันแต่ว่าหลังจากแบบเออเลิกกองภูมิกับสั่งคัดเนี่ยมันยังไง
และที่ไปมหิดลด้วยกันเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองเป็นสิทธิ์เก่าก็เลยช่วยจัดแจงหาบัตรให้หรือเปล่า
แม่แอฟเขาเป็นคนที่นิสัยน่ารักมากแล้วก็มีแบบมีเซอร์ไพรส์มาตลอดเลย
ไปฟังคนหล่อเขาพูดดีกว่าค่ะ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
ครับดีดีมากๆครับก็ก็หวังว่าจะ
น้องเขาดูแบบว่าเหมือนจะกึกกักในการตอบอะไรยังไงหรือเปล่า
เชียร์ไหมถ้าแม่แอฟกับน้องนนกุลเนี่ย

ถ้าเขาจะมีความรักนอกจอเกิดขึ้นจริงเนี่ย

ดิฉันคนหนึ่งที่เชียร์เชียร์มาตลอด

เออมันได้อยู่นะเคมีมันน่ารัก
คือใดก็แล้วแต่อยากให้พี่แอฟเนี่ยมีความสุขในเรื่องความรักพี่แอฟเป็นคนน่ารักมาก